ไปชายหาดจอมเทียน ครับ นะตอนเย็นๆจะมีร้านนั่งชิล
เขาเอาเตียงผ้าใบไปตั้งร้านนี้เป็นร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับคุณผู้ชม
แล้วก็มีการเอาไฟประดงประดับเอาไว้ตามต้นมงต้นไม้
แต่ที่สำคัญมันอยู่บนชายหาดมันห่างจากน้ำทะเลเพียงหนึ่งเมตร
เท่านั้นคำถามคือ มันผิดหรือเปล่า มันก็ต้องผิดสิ
เป็นการลุกล้ำเข้าไปแล้วก็ทำลายทัศนียภาพเนี่ยต่อฟงต่อไฟเองนะ

เดินสายอย่างนั้นอย่างนี้คือตอนเย็นมันคงจะบรรยากาศดีแหละ
ชิวไปนั่งจิบอะไรตรงนี้แต่ว่ามันเป็นที่ของชายหาดไง
ไม่อยากจะบอกว่าเคยเห็นแบบนี้ที่ชะอำเหมือนกัน

นะครับผู้ใหญ่บ้านเขาบอกทนไม่ไหวต้องเอาซะหน่อย
นายอุดมสุวรรณคณะนะฮะเป็นผู้ใหญ่บ้านนาจอมเทียนหมู่หนึ่ง

ร้านนั่งชิวตรงนี้อยู่ที่บริเวณชายหาด
นาจอมเทียนหมู่หนึ่งตะมนต์นาจอมเทียนที่ชนบุรี
เขาบอกว่ามันมีการเอาอุปกรณ์ต่างไปตั้งเอาไว้สร้างเอาไว้ต่อเติมลุกล้ำชายหาด

จากการตรวจสอบเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
แล้วก็จะเปิดให้บริการช่วงเย็นถึงค่ำ
นำหินไปตั้งกองกองกันนะเอาหินเนี่ยมากั้นขอบทรายเอาไว้
ห่างจากแนวคลื่นแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นนี่ทำเองอย่างนี้ก็ได้เหรอ
แล้วก็เอาโต๊ะเนี่ยเอาเก้าอี้มาจัดเรียงเป็นแนว
ให้ลูกค้านั่งจิบกันอย่างสบายใจนะฮะมีการเดินสายไฟเองด้วยนะ
กลางวันก็จะเอาผ้าใบมาคลุมอุปกรณ์ไว้แบบนี้นะครับ
ร้านชิวอันเนี้ยร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยไม่มีใบอนุญาตเลยแล้วก็ลุกล้ำไปในชายหาดในทะเลนะฮะเคยจับกุมไปแล้วหลายครั้งแต่พอเรื่องเงียบก็ตั้งอีกนะพอออกไปตรวจสอบเนี่ยก็มีชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วไปช่วยหน่อยเขาสุดทนกับพฤติกรรมนี้เห็นแก่ตัวเหลือเกินไม่คำนึงถึงผลกระทบและภาพลักษณ์ของการ
จับแล้วพอค้อยหลังไปเสร็จปุ๊บก็มาอีก
จับแล้วก็มาอีกแบบนี้เนี่ยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าแม้ไม่พบผู้กระทำผิดตอนที่ไปจับ
ถึงว่าไม่เจอตัวบุคคลก็ตามทีเพราะว่าเป็นช่วงปิดร้าน
แต่ก็ยืนยันว่าถ้าเปิดอีกแล้วยังไม่มีหน่วยงานไหน

จะจับกลุ่มอีกตามกฎหมายคือเปิดอีกก็จับอีกอะ
ดูซิว่าจะมาเปิดได้อีกกี่ครั้งว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ
เอาไปนั่งชิวตรงจุดที่มันถูกกฎหมายดีกว่า
แต่ถ้าโดนจับครั้งต่อไปโทษต้องหนักขึ้นนะ